ค่ะว่าตกลงแล้วใครทำร้ายเธอจนเสียชีวิตนะครับ
เธอเสียชีวิตแล้วศพเนี่ยถูกทิ้งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับอ่า
ก็ถูกเก็บเอาไว้ในฐานะของศพนิรนามนะทางบ้านเนี่ยรับศพมาบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณยี่สิบสามปี
คุณแม่ก็ไปรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะ
เมื่อวานเนี้ยเป็นวันแรกของการตั้งบำเพ็ญกุศลศพมีงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
ค่ะ นะฮะมีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดขวบ อืม
อืม เด็กเป็นอย่างเนี้ยค่ะลักษณะเหมือนกับ มีอะไรเข้ามาสิ่งร่าง
เหมือนกับอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างผ่านร่างของเด็กคนนี้ ถูกต้อง

บอกประคอง นี้เดี๋ยว พระจัดการให้ ไม่ยอมกลับบ้านเอาเอาเอาพระคล้องไม่ได้อีก ยายอย่าเพิ่ง เอาคล้องก็ได้มั้ง จริงเนี่ยคล้องเลยลูก เอาคล้องไป สิ ไม่เอานะไม่ เอาไม่เอาไม่เอา อยากจะดูลูกก่อนปล่อยมันก่อน
มันจะอยู่กับแม่ ยกไปบ้าน เขา คนกลาง
เข้าหลานมัน
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
คนก็เห็นน้องเริ่มมีท่าทีแปลกบางคนจะเอาพระมาคล้องคอให้

เด็กก็ร้องไม่ยอมนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม แต่เด็กเนี่ยเปลี่ยนไปเลยอะคือไม่ใช่ไม่ใช่น้องที่เป็นน้องปกติอะ พอมาถึงวัดเนี่ยนะ นี่ฮะ นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้นะครับที่วัดวิมล ยานประชาสรรค์ ที่ตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เป็นบ้านเกิดของนางสาวยุภาศรีเดชหรือว่าออยนะฮะ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่นะครับ หลังจากที่ออยเนี่ยหายไปอย่างลึกลับ หกเจ็ด ปีได้
มาเจอว่าถูกฆาตกรรมแล้วก็ศพถูกทิ้งอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
ชาวบ้านกำลังจัดเตรียมสถานที่เตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้รองรับแขกที่มาร่วมงานสวดศพคืนแรกเมื่อวานนี้
ครับ อยู่กันที่กลางสาราวัดน้องคนนี้คือน้องเอิญ เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบเป็นลูกของเพื่อนสนิทของออย
น้องเอิญเนี่ยจะเรียกออยจนติดปากว่าแม่ออย เมื่อวานนี้พอรู้ว่าศพมาถึงแล้วเอิญก็มาด้วยนะครับ
มาที่วัดพอมาถึงก็เนี่ยฮะอยู่ดีตรงดิ่งไปสวมกอดนางเกษรเทียนโสภาอายุหกสิบปีแม่ของออยเลย
แบบกอดแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้น ใครถามว่าเป็นอะไรก็ไม่พูดไม่จาร้องไห้
กอดแม่ของน้องออยอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่ยอมไปไหนไม่ให้ใครเข้าใกล้ด้วย
บางคนเห็นท่าทางแปลกจะเอาพระมาใส่ให้ก็ไม่เอา กรีดร้องไม่ยอมนะหวาดกลัวตัวสั่นไปหมด
ทุกคนก็เลยเชื่อกันว่านี่คือวิญญาณของออยหรือเปล่าที่มาเข้าสิ่งร่างของน้องเอิญ
อยากจะมาสื่อสารมาบอกอะไรบางอย่างกับแม่ของออยหรือเปล่า
ทุกคนก็ประหลาดใจกันหมดแล้วครับทุกผู้ชมครับจนกระทั่งพ่อกับแม่ของออยเนี่ย
ต้องมานั่งคุยมาถามน้องเอิญ ซึ่งตอนนั้นเขาก็เชื่อแล้วล่ะ
ว่าสงสัยออยเนี่ยจะมาสิ่งร่าง นี่คุณพ่อนะฮะคุณพ่อก็มานั่งด้วยละ
นั่งจับมือเลยเนี่ยฮะมาจับมือเอิญมาถาม คือสิ่งที่พ่อกับแม่ของออยเนี่ย
ได้ถามน้องเอิญเนี่ยนะฮะ ก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับพริตตี้ออยนี่แหละ
กับลูกสาวตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างพ่อเนี่ยถามว่า
ใครทำอะไรหนูบอกมาเถอะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะปลดทุกข์ให้กับหนูเอง
น้องเอิญบอกว่าเขาไม่ให้หนูพูดหนูบอกไม่ได้
น้องเอิญเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบที่เชื่อว่าพริตตี้ออยเนี่ยมาสิ่งร่างอยู่
ในวัดที่จัดงานศพเนี่ย แม่กับญาติญาติก็ถามต่อว่า
แล้วมันทำยังไงกับหนูบ้างล่ะ นะฮะ เอิญเนี่ยบอกว่า มันตบมันตี
มันเอาของฟาดหัวมันบีบคอ ตอนมันเอาหนูไปโยนทิ้งน้ำเนี่ย
หนูยังไม่ตาย นี่ฮะ หลังจากนั้นญาติก็เลยถามนะฮะ
ญาติถามว่า เขาเอาหนูไปทิ้งน้ำกี่คน
ออยในร่างน้องเอิญเนี่ยบอกว่ามันเอาไปคนเดียว
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วเขาบันทึกภาพในช่วงการสนทนาไว้ได้หมด
เดี๋ยวท่านลองฟังนะฮะ มันตบมันตี มันตบมันตี
ทุกคนเลยเชื่อว่าวิญญาณของพริตตี้ออยเนี่ยมาเข้าร่างของเอิญ
เพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนร้ายที่ทำร้ายพริตตี้ออยจนเสียชีวิตคือใคร
ยายชื่อนางสำริทอายุหกสิบปีนะครับยายบอกว่า เห็นภาพแล้วยายยังขนลุกอยู่เลยนะ
ยายบอกว่าตอนจะมาวัดเมื่อวานนี้เนี่ย เอิญขอมาด้วย
ก่อนจะออกจากบ้านมากันก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะ
ทีนี้พอมาถึงวัด ทางญาติญาติเขาก็เปิดโรงศพกันเพื่อจะดูหน้า ดูศพของพริตตี้ออย นะครับ
เอิญก็ไปดูด้วย เพราะว่าเขาสนิทกันมากเขาเรียกว่าแม่ออย ค่ะ
พอเอิญเนี่ย ได้เห็นศพของออยเท่านั้นแหละ เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป
ยายของเอิญบอกว่าอยู่ดีก็ยืนตัวแข็งตาสั่นตาขวางสักพักเริ่มร้องไห้นะฮะ
พอยายกับตาเห็นอย่างนั้นก็เริ่มใจคอไม่ดีนะ
แล้วก็อุ้มหลานไปที่รถตั้งใจว่าจะพากลับบ้าน นะ แต่เอิญไม่ยอมกลับร้องไห้
เมื่อสักครู่นี้จะมีภาพที่เอิญเขาวิ่งอยู่ใช่ไหม อ่านะ แต่อันนี้คือนี่นี่ตอนเนี้ย
ตอนเอิญเนี่ยร้องไห้ไม่ยอมกลับบอกว่าจะไปหาแม่จะไปหาแม่
คือแม่ในความหมายของเอิญที่พูดเนี่ยคือหมายถึง แม่เกษรนางเกษรแม่ของพริตตี้ออย

เหมือนแค้นอะ เหมือนแกแค้นอะ ตาขวาง

อมไปหนูจะไปหาแม่ว่างี้แม่ก็แม่หนูก็อยู่เนี่ยไม่ใช่แม่นี้
มาหาก็โกรธโกรธแม่เขาอะ
ส่วนแม่ของพริตตี้ออยนะครับบอกว่าทุกคนก็เชื่อกันหมดแล้วฮะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือวิญญาณของออยเนี่ย
เข้าสิ่งร่างน้องเอิญเพื่อมาบอกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ตอนนี้รู้สึกสงสารลูกสาวอย่างจับใจ
อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนทำผิดมารับโทษให้ได้โดยเร็ว
อยากให้ทางตำรวจ จับคนร้ายให้ได้เร็วๆไหม มีอะไรอยากจะฝาก อยากค่ะ
ถึงตำรวจไหม ว่า ว่าค่ะ ขอบคุณเขามากค่ะที่ทำ
นี้สำเร็จค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบตัวคนร้าย อยากให้ตำรวจ ยังค่ะ จับก็ได้ไวค่ะ ค่ะ ให้ได้ไว พิธีฌาปนกิจศพของพริตตี้ออยจะมีขึ้นวันเสาร์ที่หกมิถุนายนนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็คือรอเรื่องของตำรวจแหละครับ
ว่าจะหาพยานหลักฐานต่างมาจับคนร้ายให้ได้เมื่อไหร่